รถจักรยานยนต์กว่าสามสิบคัน
เขาจัดทริปเที่ยวนะคุณไปกันเป็นหมู่คณะนะ

ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดระยอง
แต่ปรากฏว่าคันหน้าไปชนท้ายรถบรรทุก

คันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เหตุการณ์นี้มีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะครับ
แล้วก็มีภาพเหตุการณ์ระทึกให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ

แต่ว่ากล้องหน้ารถสามารถจับภาพไว้ได้
นี่เห็นไหมฮะรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุก
หลังจากนั้นคันอื่นที่ตามมาล้มระเนละนาดกันหมดเลย
นี่ครับคุณผู้ชมอันตรายมากนะครับ
คลิปเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถบันทึกไว้ได้
ขณะที่กลุ่มรถจักรยานยนต์สามสิบคันขี่มาด้วยความเร็วนะครับ

ขณะที่รถบรรทุกกำลังชะลอเพื่อจะเลี้ยวนะครับ
คันที่หนึ่งชนคันที่สองชนตาม
นี่คุณคนขี่เสียชีวิตเลยทั้งสองคันแรกเนี่ยนะฮะ
ส่วนคันอื่นนะครับที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ย
ก็ล้มละเนรนาศได้รับบาดเจ็บกันเป็นแถวนะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสามสองสี่ห้าหนองเสือช้าง
แยกเขาน้อยหมู่สองตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสพปลวกแดงเข้าตรวจสอบ
พบรถจักรยานยนต์หกคันก็ล้มคว่ำอยู่เลนกลางถนนหลายคันนะครับ
ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์กระจัดกระจายไปทั่วเลยฮะ
มีสองคันสภาพพังยับเยินนะครับ
ใกล้กันพบรถบรรทุกหกล้อหมายเลขทะเบียน แปด หก แปด แปด หนึ่ง เจ็ด ชลบุรี
สภาพถูกชนท้ายแล้วก็จอดอยู่กลางถนน
โดยมีนายทองคำสุธิปัญญาอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อ
ก็ยืนรอให้การในที่เกิดเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ

พบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนหกราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นชายหนึ่งราย
ส่วนอีกหนึ่งรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่าพวกเขาออกทริป
ปลายทางคืออ่างเก็บน้ำดอกกรายที่อำเภอปลวกแดง
แล้วก็ขี่มาจากตัวเมืองชมบุรีกันนะครับ
ขี่มาบนถนนสายสามสี่สี่ชมบุรีหนองใหญ่

ก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสายสามสองสี่ห้าหนองใหญ่ปลวกแดง
ก็มาเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นนะฮะ
กี่คนอะ มามันเยอะอยู่ครับยี่สิบคันได้ แล้วจะไปชน
ได้ยังไงอะ ล้ออยู่ซ้ายสุด

ไม่รู้เหมือนกันเขาโยกเพื่ออะไร
แล้วก็ชนเลยครับ ไปชนชนชนช่วงช่วงท้าย

คุณชนคือคนที่ที่ที่เพื่อน
ที่เสียเหรอ อ๋อ ครับผม
อีกคนนะอีกคน อีกคนก็ชนเหมือนกันครับ คนที่จะเสียไป ชนห้าคัน ก็เสียเหมือนกัน ชนชนหกล้อห้าคันเลยเหรอ นี่แหละครับเหตุการณ์ทั้งหมด
ก็ตรงตามภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่จับภาพไว้ได้
แล้วก็จากการสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิต
มาเป็นกลุ่มเป็นกวนแบบนี้นะครับ

ญาติของนายยานพัฒน์ประสงค์เจริญ
แล้วก็นายไมตรีแซ่ลีผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ย
ได้เดินทางมาติดต่อขอรับศพแล้วนะครับ
โดยทั้งสองศพจะนำไปประกอบพิธี
ประเพณีที่วัดผาสุการาม
บ้านหนองข้างคอกที่อำเภอเมืองชนบุรีนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพปลวกแดงจังหวัดระยอง

อยู่ระหว่างเร่งสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ต้องระวังนะคือช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้
กลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์มักจะรวมกลุ่มกันไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ขอให้ขับรถด้วยความไม่ประมาทและอย่าคึกขนองนะ